อะแน่นอนหลายๆคนก็รอฟังจากเป้ยปานวาด นะฮะเปิด ใจเนี่ยสาเหตุที่นางขออยู่เงียบๆท่ามกลางดราม่าระอุเนี่ย ครอบครัวสั่นคลอนYeah yeah อืม
ว่าเป็นเรื่องราวร้อนในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยสำหรับเรื่องข่าวเมาส์นางร้ายลูกสองจนถูกโยงไปถึงอะ
ยายเป้ยปานวาดเนี่ยแหละกับป๊อปนิธิเนี่ยล่าสุดนะฮะ เป้ยก็ได้โพสต์คลิปวิดีโอที่แฟนๆส่งมาให้กำลังใจพร้อมบอกว่าขอบขอบคุณนะ หุ่นดีมาก
มันทรมานมากกว่าจะผ่านจุดนั้นมาได้
ต้องคอยทานยาปรับฮอร์โมนเป้ยไม่อยากกลับไปอยู่จุดนั้นอีก
มันเป็นอุปสรรคต่อการเลี้ยงลูกเป้ยจึงพยายามเลือกที่จะอ่านคอมเมนต์ต่างให้น้อยที่สุด
แต่คลิปนี้ทำให้เป้ยเนี่ยได้เห็นคอมเมนต์นะครับ
และพบว่ามีกำลังใจมากมายที่ส่งมาให้มันทำให้รู้สึกว่าอบอุ่นใจ
ที่มีหลายคนรักแล้วก็เข้าใจเป้ยดีใจแล้วก็ขอบคุณพลังใจเหล่านี้นะคะ
ที่ผ่านมาสิ่งที่คิดในหัวก็คือขอเลือกที่จะอยู่เงียบ
อยากก้าวผ่านทุกสิ่งขอทำเพื่อลูกและครอบครัว
ถ้าการที่ออกมาพูดอะไรไปแล้วส่งผลกระทบกับทุกฝ่าย
มันก็คงไม่เป็นผลดีจึงของเงียบนะครับ
ของเงียบคิดว่าเป็นทางออกที่ดีสุดเชื่อว่าใครทำอะไรไว้
ก็ต้องได้รับแบบนั้นปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามผิดชอบชั่วดีนะคะ
นี่ ใครทำใครทำคลิปนี้
เขาบอกมีแฟนคลับทำให้เขาเนาะ อ๋อที่ว่า ตัดต่อเอาคำพูดดีๆมา
แต่เรื่องนี้มันเป็นเรื่องมันจบแล้วใช่ไหมคุณแม่?
จบแล้ว มันคือเรื่องเก่าเรื่องใหม่เอาไหม